หลายคนนะคะที่ไปแฟนมิติ้งบุเภสันนิวาสค่ะ
หลายคนก็หยุดค่ะกับเพลงนี้
ลีลาของคุณปั้นจันนะคะหยุดหยุด
คือจะบอกว่าภาพเคลื่อนไหวดูคุณผู้ชม
ดูตามเป้าพูดตรงมันดึงดูดสายตาอยู่ว่ามันมีการรั้งขึ้นมา

ก็ร้องหยุดหยุดชีวิตอ่ามันอ่า
ซึ่งปรากฏว่ามันก็มีภาพออกมาในโลกโซเชียลมากมาย

เขาเรียกไอจีของแฟนคลับคุณผู้ชมนะคะ

ฉันขออนุญาตวงดิฉันขออนุญาตคุณปั้นจันแล้วนะคะกับผู้จัดการ
คือเอาจริงปั้นมันโด่งเวอร์มาก
ขอเล่าย้อนนิดนึงเมื่อก่อนประมาณสองปีที่แล้ว

ที่หัวหินคือลงน้ำก็ด้วยเล่นน้ำ
ทะเลกันแบบน้ำแนบเนื้อ
ดิฉันยังไม่เห็นอะไรมหือมาขนาดนี้

คนดูภาพแล้วไปตัดต่อแบบเพิ่มเติม
แต่ว่าจริงก็ต้องยอมรับว่าวันนั้น

แล้วไอ้รูดซิปลงมันลงได้ประมาณกึ่งหนึ่ง

ถือว่างานดีแล้วกันนะคะ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ

กำลังจะบอกว่าปั้นจันมีโดนภาพนี้ใช้แอปอะไรนะ